มาดูข่าวของนางเอกดาวของนางเอกดังคนนี้นะคะ
คุณเบลล่ารานีต้องบอกว่าเห็งปังแบบว่าไม่ต้องเสี่ยงโชคเลยค่ะ

กว้านซื้อที่ดินเพิ่มอีกแล้วจ้า
โดยเจ้าตัวนะคะบอกว่าไปซื้อที่ดินเอาไว้ที่จังหวัดนครนายก
อากาศดีไงจำนวนหกไร่ด้วยกันนะคะ
เพราะว่าตั้งใจจะทำเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ
ที่ใกล้กับกรุงเทพให้กับครอบครัวได้ไปพักผ่อนนี่แหละค่ะ
โดยเฉพาะคุณแม่กับคุณยายนะคะที่อายุมากแล้วค่ะ
เวลาท่านไปก็จะได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์อยู่กับธรรมชาติ

แล้วท่านทั้งสองคนจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยค่ะ
โดยเฉพาะคุณยายนะคะที่ก่อนหน้านี้ป่วย
พอไปอยู่บ้านที่เขาใหญ่แข็งแรงขึ้นเลยล่ะค่ะ

เลยซื้อที่ดินเพิ่มที่จังหวัดนครพนมอีก เป็นบ้านเกิดของคุณแม่นะคะ เอาไว้ให้คุณแม่ได้ไปเที่ยวพัก
ผ่อนค่ะ เห็นสาวเบลล่าในกว้านซื้อที่ดินเยอะขนาดนี้ค่ะ หลายคนก็เลยแซวค่ะ ยกตำแหน่งเศรษฐีนีที่ดินให้สาวเบลล่าไปเลยค่ะ เจ้าตัวจะว่า
กันบ้างนะคะเอาไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ บอกว่าไม่สู้คนอื่นมั้งคนอื่นน่าจะแบบซื้อเยอะกว่านี้อะค่ะด้วยเราแบบว่าอยากจะสงบสงบหรือว่าแบบเป็นบ้านพักแบบ เอาไว้พักผ่อนเหมือนเราก็ซื้อให้ญาติญาติด้วยแหละให้ครอบครัวเราเราไม่ได้ซื้อให้ตัวเราคนเดียวก็แบบคุณยายเนี่ยได้ไปอยู่เยอะสุดดีนะชื่นใจเหมือนเราอะบางทีเราอาจจะไม่มีเวลาให้เขาแบบมากขนาดนั้นแต่ว่า